ต่อไปเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียของวงการเพลงไทย
ครูเพลงฝรั่งแต่หัวใจไทยค่ะ
บรูซแกสตันคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงฟองน้ำนะคะ
เสียชีวิตลงด้วยวัยเจ็ดสิบสี่ปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ที่สาราเสถียรไทยวัดธาตุทอง
ช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกา
ครอบครัวได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพ
ครูบรูสแกสตันนะคะบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
เพราะว่าคนในแวดวงศิลปะมาร่วมไว้อะไรกันเยอะนะคะ
ครูช่างชมประพันธ์จันเรืองสศิวรักษ์ค่ะ

ครูบรูสแกสตันตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม
กำหนดชาปนกิจพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สิบเจ็ด นาฬิกาที่เมนหน้าวัดธาตุทองนะคะ
อาจารย์บรูซแกสตันมีชื่อภาษาไทยว่าบุรุษเกตกัน
เป็นนักดนตรีชาวอเมริกันค่ะ
แต่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่อายุยี่สิบ
เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำ
ร่วมกับครูบุญยงเกรดคงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
นำเสนอดนตรีไทยเดิมผสมผสานกับดนตรีแบบตะวันตก
ก็ยึดเอาแก่นความคิดดนตรีของทั้งสองฝากมาผสมกัน
อาจารย์บรูสแกสตันเนี่ยจบการศึกษาด้านทฤษฎีดนตรี
และการประพันธ์เพลงและปรัชญา
มีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีตะวันตกหลายชนิดมากนะคะ
หลังจากเข้ามาอยู่ในเมืองไทยก็ฝึกฝนการเล่นดนตรีไทย
กับครูบุญยงเกรดคงแล้วก็ร่วมกันตั้งวงดนตรีฟองน้ำขึ้นมาค่ะ
อาจารย์บรูซสมรสกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สารพีแกสตัน
อาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มีบุตรชายนะคะ คือคุณธีรดล ทีโอดอร์ แกสตัน หรือคุณเท็ดดี้
ก็เป็นมือกีต้าวงฟลัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาจารย์บรูซเนี่ยได้รับการยกย่องจากสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย
กระทรวงวัฒนธรรมให้ได้รับรางวัลศิลปาธรกิตติคุณสาขาคีตศิลป์ประจำปี สองพันห้า
คุณผู้ชมคะนี่คือชาวต่างชาติเพียงคนเดียวนะคะ

แต่ช่วงหลังอาจารย์สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
ก็ตามอายุนะคะก็ป่วยประสาทรับรู้ช้าเส้นเลือดฝอยในสมองบวม
แล้วก็อีกหลายโรครุมเร้า อาจารย์จากไปอย่างสงบช่วงสายวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังมีอีกนะคะ
ยังมีอีกความสูญเสียของคนดนตรี
นั่นก็คือการจากไปของมือเบสวงอีซึนนะคะ
คุณจิ๋วประจักษิณกิรติบุตร
เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งเมื่อวานนี้ค่ะ ครับ

คือคุณวสันโชติกุลเนี่ย
นักกีต้าและนักร้องนำวงอิซึเนี่ยโพสต์ข้อความ
นี่นะคะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
แจ้งข่าวร้ายอะไรถึงคุณจิ๋ว
บอกว่าวันนี้ข่าวเศร้าเยอะเหลือเกิน
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่จิ๋ว
มือเบสวงอีซึนที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ทราบข่าวด้วยความตกใจขอให้พี่ไปสู่สุขติ

เมื่อคืนช่วงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็
เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลสู่มัศยิตฮารูน

และทำพิธีฝังเมื่อช่วงเย็นค่ะ
วงอีซึนเป็นวงดนตรีแนวโฟล์กป๊อปร็อก
ที่เกิดจากการรวมตัวกันของคุณอัศนีโชติกุล

และคุณจุมพฤษปัญญามงคล
ออกผลงานในนามวงอีซึนนะคะ
ทำอัลบั้มปีแรกเนี่ยคือปี สองพันห้า
จนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อีซึนได้ออกอัลบั้มชุดที่ สอง
กีต้าที่รักประสบความสำเร็จมากค่ะ
เพลงหนึ่งมิตรชิดใกล้ อืม

เพราะเพลงนี้แหละทำให้วงอีซึมเป็นที่รู้จักในวงการเพลงไทย
คือภายหลังก็แยกตัวออกมาเป็นอัศนีวสันอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
แล้วอีซึนก็เปลี่ยนนักร้องนำใหม่
แต่ว่าวงอีซึนก็ยังไม่เคยจางหายไปจากวงการเพลงไทยนะคะ
ก็ยังเป็นตำนานอยู่ในวงการเพลงไทยค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับความสูญเสียด้วยค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็